เดี๋ยวมาดูโจรคนนี้คุณผู้ชมจะไปลักสายไฟ
ค่ะ เออ บึ้มเลยฮะ กรรมตามทัน
กรรมตามทันจริงๆ แต่ก่อนอื่นที่ปัตตานีอันนี้ก็คล้ายๆกัน ครับ
บึ้มเหมือนกันแล้วไฟก็พลึบเลยฮะ
ไปโทรแจ้งค่ะ เปรี้ยเปรี้ยแบบเนี้ย มันน่ากลัวจริงคุณผู้ชมฮะ
กลัวว่าไฟรั่วแล้วมันจะไปโดนคนแถวนั้น
เอาสิ เหตุเกิดช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมาสองพฤศจิกายนครับ
คือเจ้าของคลิปเนี่ย เขาถ่ายมาจากร้านอาหารนะตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลห้า
เขาก็ไปนั่งจิบน้ำชาอยู่แถวนั้นมันจะใกล้มสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
ในเขตอำเภอเมืองจู่จู่ถ่ายเนี่ย
เขาเห็นไอ้หม้อแปลงไฟฟ้าบนเสาไฟหน้าโรงเรียนมันระเบิดบึ้มขึ้นมา
แล้วก็ไฟระเบิดพึบพับพึบพับพึบพับแบบนี้
หลายคนเห็นแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงสองคนที่อยู่ในร้านอาหารริมทางนั่นแหละ

ไม่รู้ว่ามันมีไฟรั่วไหลลงพื้นด้วยหรือเปล่า
ยิ่งตอนนั้นก็ฝนตกอย่างที่เห็นกัน
จริงเนี่ยเขาก็บอกว่าควรจะหนีออกหนีออกมาให้ห่างๆเลยนะ
เพราะฝนตกถนนเปียกเดี๋ยวไฟมันจะช็อตถึงตัวเราได้

ที่ตอนนั้นฝนตกและน้ำท่วม

ชาวบ้านเขาเลยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป
ตรวจสอบให้หน่อยว่าเอ๊ะเสาไฟมันมีปัญหาไฟรั่วหรือเปล่า
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุกับชาวบ้านครับ